เอาซะหลอนเชียว สามสิบเอ็ดตุลาคมเทศกาลฮาโลวีนหรือวันปล่อยผี
คือเป็นความเชื่อวัฒนธรรมของชาวตะวันตกนะคะ
เขาก็เชื่อกันว่ามีโรคคนเป็นกับโรคคนตาย
ฮาโลวีนก็คือวิญญาณในโลกคนตายจะมาที่โลกคนเป็น
แล้วจะมาสิ่งร่างคน คนก็เลยต้องแต่งตัวเป็นผี อุ้ยน่ากลัว
เพื่อหลอกผีไงผีไม่สิงผีด้วยกัน
อย่างนี้นี่เอง นี่คือที่มาค่ะอันนี้แบบสั้นเข้าใจง่ายเนอะ
นี่เราไม่ได้จัดกันมาสองปีมั้งนะฮาโลวีนนะเทศกงเทศกาลต่าง
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อย
วันนี้ก็เริ่มจะคึกคักมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง
ร้านโลงผีหมี่เกี้ยว ฟังชื่อร้านแล้วเอ๊ะ
จะกินอะไรยังไงแถววัดสะเกดค่ะ
ต้อนรับวันฮาโลวีนเลยเหรอ ตกแต่งร้านแบบนี้
เดี๋ยวลองดูคนขายนะแล้วลองดูอุปกรณ์ของเขานะ
โอ้โหแต่ละอย่างค่ะนี่นี่มาจดเมนูจดเมนูแต่งตัวแบบนี้ค่ะ
บรรยากาศมันได้เลยเนอะชุดเครื่องปรุงที่ใส่ตะเกียบเป็นโรงศพนะคะ
อยู่แถวแถววัดสะเกดด้วยนะ ใช่แถวแถววัดด้วย
แล้วก็ใช้เหมือนลักษณะคล้ายกับโกรธใส่กระดูก

ที่ที่ใส่ตะเกียบเป็นโลงโลงย่อส่วน

คุณชมพู่สลันพัฒน์ใช่ไหม ใช่ใช่

นี่ไงก็แต่งเต็มขนาดนี้น้องชมพู่ก็ทุ่มเทมากนะ
นี่ค่ะนี่ค่ะคือบรรยากาศแบบนี้
แล้วนี่มาพอดีช่วงเดี๋ยวจะเปิดประเทศใช่ไหม
การผ่อนคลายมาตรการต่าง

ลูกชิ้นก็คึกคักแม่ค้าก็ใส่ชุดผีเหมือนกัน

เดี๋ยวลองฟังเสียงแม่ค้าเจ้าของร้าน
โรงผีหมี่เกี้ยวกันสักหน่อยนะคะ
ก็คือว่าร้านโรงผีหมี่เกี้ยวของเรานะคะเพิ่งจะเปิดได้ไม่กี่เดือนเราก็อยากจะให้เอ่อ
ทุกคนนะคะร่วมสนุกสนาน ในในเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีเราก็แก้ไขไปตามตามระบบนะคะแต่เราก็อยากจะให้ทุกคนอะเข้มแข็งแล้วก็สนุกสนานในกับวันฮอลโลวีนนะคะคือเด็กๆเขาก็อยากจะร่วมสนุกด้วยแล้วก็

แต่งชุดผีด้วยเขาก็เขาก็สนุกดี อ่า คุณชมพู่ก็เลยซัดก๋วยเตี๋ยวซะหน่อยเลย อุ้ยนี่ ใช่ค่ะ ทุ่มเทกับการแต่งหน้าแต่งตัว

ใครสนใจจะแวะเวียนไปก็ขอเชิญนะฮะ
ที่ร้านเปิดเพลงแบบนี้ด้วยไหมคะหรือว่าเราเปิดให้เขาเอง

แต่เราได้ยินไปเองอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ
ก็กลับบ้านเถอะฮะ

ส่วนที่สุราธานีที่เกาะสมุยนี่คึกคักเหมือนกัน

บรรยากาศการท่องเที่ยวที่เกาะสมุยนี่คึกคัก

นี่ร้านอาหารบนเกาะสมุยสุราธานีนะครับ

ต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติ
คือทั้งพนักงานที่ร้านหรือว่าประชาชนที่นั่น
ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่เกาะสมุยสุราธานีบอกว่า
บรรยากาศฮาโลวีนแบบนี้ไม่ได้เห็นมาสองปีแล้ว ค่ะ

เป็นช่วงผ่อนคลายมาตรการของรัฐบาลพอดีนะฮะ
บรรยากาศก็เลยกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ปีนี้ตรงกับศุกร์ที่สิบเก้าพฤศจิกายน

ใช่ไหมคะจะแต่งผีไปลอยกระทงรวบไปเลยเทศกาลเดียว

เอาให้สวยเอาให้สวยไปเลยลอยกระทงเนี่ย
นายกลุงตู่บอกให้ลอยกระทงกันได้